มาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พ่อพาที่นี่กันเลย

เจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์แบบนี้
วันนี้มาตรวจดวงชะตาให้ มาแบบลุคแบบสบาย
นะหมอไก่วันนี้เรามาพูดคุยกันเนี่ย
เรื่องที่จะคุยกันแบบเน้นเลยคืออะไรวันนี้

ราศีที่ยิ่งแก่ ยิ่งรวย

ใครแก่มองที่ใครมองที่ใคร
ยิ่งแก่ยิ่งรวย
ผมจะบอกให้นะระดับผมแล้วเนี่ย

ถ้าเป็นแฟนผมยิ่งอยู่กับผมยิ่งดี

ทำไมคุณถึงรวยคุณอยู่ในราศีที่หมอไก่จะบอกหรือเปล่า
ไม่ใช่ แต่เป็นเพราะว่าผมได้เบี้ยเลี้ยงยังชีพ ทำไมอะ
ของผู้สูงอายุรับรองผมรวยแน่นอน
ก็ได้กันหลายคนอยู่ค่ะหลายคนก็ได้คุณไม่ได้ได้คนเดียว
แต่ว่าวันนี้หมอไก่บอกเลยว่าจะมาบอกว่า
ราศีไหนบ้างที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยไปดูกันเลยดีไหมคะหมอไก่
อ่าดีค่ะราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ชาวราศีเมษนะคะต้องเกริ่นถึงเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของเขาก่อน
พื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเป็นราศีนักสู้นะ
อ่าเป็นคนที่ขยันไม่ค่อยย่อท้อต่อความยากลำบากนะคะ
แล้วคุณรู้ตัวหรือเปล่าคุณชาวราศีเมษเนี่ย
เป็นคนที่โอ้ชอบการทำงาน กึ่งกึ่งกึ่ง บ้างาน
กึ่งการบ้างานนะคะเป็นคนที่ขาดการทำงานไม่ได้
แล้วเป็นคนที่ชอบในการทำงานที่มันท้าทายความสามารถ

ชอบเลย ชอบเลยใช่ค่ะ
ชาวราศีเมษเนี่ยจะถูกฉลกกับงานที่ต้องใช้สมอง
สมองใช้ความคิดใช้ไอเดียนะคะ
แต่ว่าถ้าชาวราศีเมษเนี่ยต้องไปทำงานอะไรที่มันแบบ
งานเรื่อยๆเอื่อยอะไรพวกนี้ หรือว่าใช้แรงเยอะหน่อยอย่างเงี้ย
ก็จะทำให้ชาวราศีเมษเหมือนหมดไฟไป

แต่ว่าถ้างานที่แบบโอ้โหต้องใช้สมองใช้ความคิดเนี่ย
ถือว่าถูกฉลกกับชาวราศีเมษอย่างยิ่งเลยนะคะ
แต่ชาวราศีเมษนะคะพื้นฐานดวงชะตาของคุณนะคะ
คุณจะต้องเจอกับในเรื่องของพวกอุปสรรค
อุปสรรคปัญหาอยู่ตลอดเวลา
ต้องมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหา

อ้าวก็ในเมื่อชอบงานที่มันมันยาก ต้องคิดไง
เออมันก็ต้องเจอกับปัญหาแบบนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือชีวิตมันไม่ได้โรยไปด้วยกีบกุหลาบ

มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาท้าทายความสามารถอยู่ตลอดนะคะ

เพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ
ดวงเขาเป็นคนที่มีโอกาสดีเข้ามาเยอะ
เป็นคนเพื่อนเยอะแต่ว่าคู่แข่งก็เยอะเช่นกัน นะคะ
นี่แหละก็เลยจะบอกว่าที่เขาต้องรวยช้า
ประสบความสำเร็จช้าเนี่ยเพราะว่าเขาเจอคู่แข่งเยอะ

แต่ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยคือต้องให้อดทนใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างกรุงโรมเนี่ย
ยังไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว
นะคะความสำเร็จก็เช่นกันต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาต้องอด
ทำไมยิ่งแก่แล้วถึงยิ่งรวยอะคะ
เพราะว่าเขาเนี่ยพื้นฐานเขาเป็นคนขยันอยู่แล้ว

ช่วงไหนถึงจะรู้สึกว่าตั้งหลักปักฐานได้ กลางคน วัยกลางคน โอ้ เอาอดทนนิดนึงแล้วกันแต่ กลางคนอะ ใช่ ผมสังสีอะ
คุณทำมาเนี่ยมันจะส่งผลในอนาคตอย่างแน่นอน
ก็ขอให้อดทนเอาไว้นะคะสำหรับราศีเมษนะคะ
ส่วนราศีต่อไปที่ยิ่งแก่ยิ่งรวย
ก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเอง

สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของเขาค่อนข้างที่จะโลดผลแล้วก็พลิกผัน
ดวงของเขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่นะคะ

แต่ว่าไปใช้ชีวิตไปเรียนหนังสือไปเจริญเติบโตอีกที่หนึ่ง นะคะ
แบบนี้ถือว่าจะมีโอกาสรวยนะคะ อ๋อ
เช่นคุณอาจจะเป็นคนมาจากเชียงใหม่
แล้วคุณมาเรียนที่กรุงเทพแล้วกลับไปทำงานเชียงใหม่แบบนี้

เพราะว่าเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยเราไม่ได้เรียนวันสองวัน
ไม่ได้เรียนเลย ใช่เรียนเป็นปีแบบนี้เขาถือว่าย้ายถิ่นฐานแล้ว ก็เรียนเป็นปี
หรือว่าบางคนอาจจะไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งเลยก็ได้
แบบนี้ถือว่าถูกฉลก จะมีโอกาสรวย ค่ะ
แล้วชาวราศีพิจิกษ์นะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยก็เป็นนักสู้เช่นกัน
แล้วดวงของเขาเนี่ยเจออุปสรรคเยอะเจอกับปัญหาเยอะ
ก็คือแบบว่าเขาต้องแบบว่ามีการในเรื่องของพวกการแก้ปัญหาตลอด
แล้วดวงของชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาเป็นคนที่คือเกิดมาเขาไม่มีอะไร
พื้นฐานเขาไม่ได้แบบเป็นคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด
ต้องสู้ชีวิต ต้องตั้งตัวค่อยตั้งตัวเรื่อย
ใช่ค่ะก็คือต้องใช้เวลานิดนึงนะ
แล้วดวงเขาเนี่ยจะเป็นคนที่พึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือคนอื่นเขาจะมาพึ่งเขา

ใช่ค่ะก็คืออัตหิอัตโนนาโถเนอะ
พึ่งใครไม่ค่อยได้ก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย
กว่าจะรวยนะคะรวยช้าแต่รวยชัวร์
นี่รวยช้าแต่รวยชัวร์นะจ๊ะ
สำหรับราศีพิจิกษ์นะคะยิ่งแก่ยิ่งรวยบอกเลยว่าอดทนนะคะ
ส่วนราศีต่อไปก็คือ

ชาวราศีมังกรนะคะขอยกให้คุณเป็นราศีหินแกนิตเลย

โลแกนของชาวราศีนี้นะคะเรียกว่าเป็นราศีที่อึด ถึกและทน

ใช่เป็นราศีที่ทนทานยาก
คนที่สุดแล้วในสิบสองราศีหาที่สุดยิ่งกว่านี้ไม่ได้แล้ว ครับ
ชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีที่งานหนักก็เอา
งานเบาก็สู้เป็นคนไม่ค่อยเกี่ยงงาน นะคะ ค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าการอดทนเนี่ยมันก็เป็นคุณสมบัติหนึ่ง
ของคนที่จะประสบความสำเร็จได้ ใช่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งของคนที่จะประสบความสำเร็จ
หรือคนที่รวยเราต้องดูเรื่องของนิสัยการใช้เงิน

เดี๋ยวนะผมพูดผิดว่าต้องขี้เหนียว

เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่ารู้จักการใช้เงิน
เป็นคนที่เหมือนกับว่าจะใช้อะไรทีต้องคิดก่อน

แต่ว่าอย่าให้เจอของถูกใจนะ
ของถูกใจก็เอาเลยนะซื้อเลย

ถึงว่าไม่มีราศีเลย

แต่ว่าสำหรับราศีมังกรนี่ก็คือเขาบอกว่า
เป็นคนที่ค่อนข้างคิดก่อนที่จะใช้เงิน
ก็เลยทำให้บั้นปลายชีวิตหรือว่าช่วงตอนแก่

ใช่ค่ะนะคะแล้วอีก อย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออ๋อ
ชาวราศีมังกรเนี่ยดาวเจ้าเรือนของเขาเนี่ยเป็นดาวเสา
ดาวเสาในทางโหรศาสตร์จะหมายถึงในเรื่องของพวกโทษทุกข์
ความขมขื่นก็คือหมายถึงว่าชาวราศีมังกรเนี่ย
ชีวิตจะต้องเจอความขมขื่นเจอความลำบากก่อน
ต้องลำบากก่อนแล้วจะสบายทีหลัง
จะไปรวยเอาตอนแก่ผมสองสีก่อน
ผมว่ามันก็เป็นไปตามธรรมชาติจริงนะ
คนเรามันต้องลำบากก่อนถึงจะประสบความสำเร็จทีหลัง

ทุกคนแหละคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกัน
เราขยันเราอดทนเราประหยัดรู้จักเก็บใช้เงินเก็บออม
เราก็จะประสบความสำเร็จในบ้านปลายชีวิตเหมือนกันนะคะ
แต่วันนี้มีหนึ่งผู้โชคดีที่ประสบความสำเร็จมาก
เพราะว่าได้รับการตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่พพาธินีแน่นอนนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นถามหมอไก่ก่อนว่าผู้โชคดีวันนี้จะได้รับอะไรคะ
ผู้โชคดีวันนี้จะได้รับวัตถุมงคลไปถึงสองชิ้นด้วยกันนะคะ
มาจากที่บ้านดิฉันเองสมุทรสาครนะคะวัดกาหลง
ใช่ค่ะชิ้นแรกก็คือจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสุด ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าหลวงพ่อสุดเนี่ยท่านเป็นใครนะคะ
หลวงพ่อสุนเนี่ยท่านเป็นพระอาจารย์ของตีใหญ่

หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ลูกตะก้อเนี่ยมันคืออะไร

ลูกตะก้อก็เหมือนกับลูกตะก้อที่เขาเตะกัน

เด้งก็คือหมายถึงว่าเวลามีโชคร้ายเข้ามามันก็เด้งออก

แล้วเวลาลูกตะก้อนเนี่ยเตะเนี่ยมันเหนียวใช่ไหมคะ

มันแค้วคาดปลอดภัยอะไรอย่างนี้
เอาล่ะวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีนะคะ
และผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตาก็คือคุณ
คุณปัธมวันสุทธิโสมค่ะเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องสุขภาพการเงินการงานค่ะ
นะคะในเรื่องของสุขภาพก่อนถามมาพอดีเลยนะคะ
คือดวงเขามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพ
ร่างกายคือมีโอกาสที่จะไม่สบาย

ไม่สบายเพราะอาจจะแบบเป็นโรคเก่ากำเลิบ
หรือว่าโรคเกี่ยวกับพวกความเครียดกระดูกเส้นเอ็น
อาจจะต้องแบบระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึง ค่ะ
นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ
ดวงเนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะมากในช่วงนี้นะคะ
โดยเฉพาะช่วงก่อนวันเกิดโอ้โหใช้จ่ายเหมือนเหมือนท่อประปารั่วเลย

อ่าใช่นะคะถ้ามีลูกแล้วเนี่ยจะหมดไปกับเรื่องลูกค่ะ
แต่ว่าถ้ายังไม่มีลูกเนี่ยจะหมดไปกับเรื่องของสุขภาพ
ของทั้งตัวเองแล้วก็ของทางผู้ใหญ่ในครอบครัว

อย่างเรื่องการงานเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามา
ให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลานะคะหลังวันเกิดเขาเนี่ยใกล้แล้ว
หลังวันเกิดเนี่ยจะดีขึ้น จะดีขึ้นใกล้แล้ว

สิงหาก็จะเลยวันเกิดไปคือใกล้วันเกิด
หลังวันเกิดเนี่ยชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ
สุขภาพก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีช่วงนี้การเงินก็เอา
บริหารจัดการการใช้เงินดีนะคะส่วนการทำงาน
บอกเขาเป็นแม่บ้านอยู่แล้วหมอไก่มีอะไรจะแนะนำอีกไหมคะ
ช่วงนี้เนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
อย่าไปลงทุนอย่าไปใช้จ่ายเยอะสำรองเงินเอาไว้เนี่ยโอ้ปลอดภัยที่สุดแล้ว
เอาล่ะวันนี้ครบถ้วนเลยนะคะยินดีกับคุณปัธมวันด้วยนะคะ
แต่ว่าก่อนจากกันไปถามหมอไก่กันว่าวันพรุ่งนี้
มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง อ่านะคะจะบอกเคล็ดลับนะคะ
การเปลี่ยนรถธรรมดาให้กลายเป็นรถนำโชค
รถนำโชคจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมอไก่ครับ